บ้างนะครับเหตุการณ์เกิดในอำเภอเดียวกันแต่ต่างตำบล
นั่นก็คือเรื่องของช้างบุกเข้าพื้นที่ของชาวบ้าน
และเรื่องของเสือเพราะไปพบรอยเท้าเสือด้วย
ไปดูผู้บาดเจ็บหลังเผชิญหน้ากับช้างป่า
ที่ออกมาหากินนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์บริเวณบ้านทรัพย์สะดาว
ตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา

นี่เจ็บใช่ไหม อ้อ ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย ถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลคอนบุรีแล้วนะฮะ นะครับ ค่ะ
นายโชคชัยบุญชูดำอายุสี่สิบสี่ปีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย

บอกว่าช่วงสองทุ่มของวันที่สิบตุลาคม
ตัวเขาเตรียมจะออกไปกรีดยางพาราเพื่อเก็บในตอนเช้า
ซึ่งก่อนที่จะออกไปกรีดยางนั้นได้ทำการจุดประทัดแล้วนะคุณ
ประทัดเพื่ออะไรเพื่อไล่ช้างป่าไป
แต่ทีนี้เชื่อว่าช้างป่ามันไม่ไป มันแอบอยู่นะครับ
และตัวเขาก็ไม่เห็นช้างป่าแล้วก็คิดว่าสงสัยตรงนี้จะไม่มีแล้ว
ก็เลยคิดว่าไม่มีสัตว์ป่าในพื้นที่ก็เลยกรีดออกไปกรีดยางตามปกติ
แต่ปรากฏคุณถูกช้างป่าตัวหนึ่งตัวไม่ใหญ่มากตัวเล็กหน่อย
ชนเข้าบริเวณหน้าอกจนเขาสลบแน่นิ่งไปเลยคุณ
รู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีเวลาแปดโมงเช้าของวันที่สิบเอ็ดตุลาคมแล้วนะฮะ
โอ้โหชาวบ้านชาวช่องพอได้ฟังแบบนี้บอก
ยังโชคดีนะยังโชคดีนะนายโชคชัย
ไม่ถูกช้างป่ามันกระทืบ นะฮะแค่ถูกชนแล้วก็สลบแน่นิ่งไป
แต่มีการสันนิษฐานว่าการแน่นิ่งของเขานั่นแหละทำให้ช้างป่ามันไม่ตกใจต่อ

แต่พอเห็นภาพตอนแรกเราก็แบบคิดว่าเป็นอะไรหรือเปล่านอนแบบนั้น

อย่างนั้นแหละเขาสลบแน่นิ่งเลยไงคุณจนกระทั่งชาวบ้านมาพบนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เขตจัดการอุทยานแห่งชาติทัพลานที่สามคลองน้ำมันจังหวัดนครราชศรีมา

เพราะว่ามีร่องรอยช้างป่าประมาณ ห้าถึงหก ตัว
ดูจากทั้งรอยเท้าแล้วก็ดูจากต้นไม้ต้นอะไรที่มันพังเสียหายแบบนี้นะครับ
เขาบอกว่าช้างมันน่าจะอยู่บริเวณรอบป่ายางพารา
ก็มีการแจ้งเตือนให้ชาวบ้านช่วยกันเฝ้าระวังช้างป่าฝูงนี้แล้วโขลงนี้แล้วนะฮะ
จากเรื่องของช้างมาต่อกันที่เรื่องของเสือคุณ
อย่างที่บอกไปอำเภอเดียวกันแต่ต่างตำบล
เพราะว่าช้างเจอที่ตำบลบ้านใหม่ใช่ไหม
แต่ว่ารอยเท้าเสือเจอที่ตำบลจรเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
เนี่ยคุณดูสิ เป็นรอยใหญ่เลยนะโอ้โห
และเขาบอกว่าเห็นรอยเท้าแบบนี้แสดงว่ามันเป็นเสือตัวใหญ่

และก็น่าจะมีน้ำหนักประมาณร้อยกิโล
โอ้โหตัวมันใหญ่มากนะฮะเอาฟังเสียงของเจ้าหน้าที่
ที่มาวัดรอยเท้าเสือกันนะฮะ หมาหายเนี่ยหมาไอ้แม่ลูกอ่อน โอ้ใช่ใช่ใช่แม่
หมามันไม่ใหญ่อย่างนี้หรอก หมาไม่ใหญ่ เสือเสือเสือ เอไม่ใช่ ก็เซนครึ่ง มีมีโอ้ซัดเลยซัดเลย ตอนแรกดูก็เอ๊ะใช่หมาหรือเปล่านะฮะ

มันเสือแล้วล่ะ มันใหญ่กว่ารอยเท้าหมามากเลย
เขาบอกให้นึกภาพง่ายขนาดใกล้กับอะไรรู้ไหมคุณ
ชามก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยชามเล็กชามนึงอะโอ้โห

จุดที่พบรอยเท้าเสืออยู่ห่างจากเขตชุมชนประมาณสองกิโลเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยหวาดผวาเป็นอย่างมากนะครับล่าสุดทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานนะได้มอบหมายให้จัดตั้งชุดเฝ้าระวังผลักดันโดยใช้กำลังจากเขตการจัดการอุทยานแห่งชาติทับลานที่สามแล้วก็ที่ห้าแล้วก็ส่วนกลางเนี่ยนะครับในการใช้อุปกรณ์ในการเฝ้าระวังพร้อมกำชับไม่ให้เจ้าหน้าที่ออกจากออกห่างจากคณะ
ไปคนเดียวคือไม่ให้ไปไหนมาไหนเพียงลำพังนะฮะให้ไปกันเป็นหมู่เป็นกลุ่มเนี่ยนะครับรวมทั้งได้ประชาสัมพันธ์ให้คนในชุมชนเนี่ย

กำชับไม่ให้ออกไปนอกเคหสถานคนเดียว

เนื่องจากขณะนี้ยังไม่ทราบตำแหน่งที่แน่ชัด

ว่าเสือตัวนี้มันหากินแถวไหน
และมันเข้ามาในพื้นที่ชุมชนได้อย่างไรนะครับ